ไปเที่ยวกันต่อมีงานแต่เป็นงานบุญนะงานดี
มูลนิธิแพทย์น้ำเงินขาวสู่ชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จัดกิจกรรมขึ้นมาชื่อว่าปั่นสองล้อพ่อเจียงใหม่

เออเป็นการหารายได้ครับเครื่องซื้อเครื่องมือแพทย์
ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลครับ
ไปดูกิจกรรมนี้กันเลยนะครับนายแพทย์อำนาจอยู่สุข
ประธานมูลนิธิแพทย์น้ำเงินขาวสู่ชุมชน
เปิดเผยว่ากิจกรรมปั่นสองล้อผ่อเจียงใหม่นะครับ
ก็จัดขึ้นเช้าวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
ซึ่งกำลังจะมีขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ครับ
เพื่อต้องการจะหารายได้ไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ชภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์การกีฬาต่าง
สำหรับใช้ในกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชน
โครงการหมอนน้ำเงินขาวช่วยชาวบ้านนะครับ
ที่ดำเนินการมาทุกสองเดือนในจังหวัดเชียงใหม่
ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน แล้วก็น่านครับ
สำหรับกิจกรรมปั่นสองล้อป่อเจียงใหม่นะครับ
เป็นการปั่นรถจักรยานออกกำลังกาย
แล้วก็ไปท่องเที่ยวตามถนนสายต่างในเขตเมืองเชียงใหม่
ที่เคยเป็นวิถีชีวิตในอดีตจนถึงปัจจุบัน
เพื่อใช้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวเชียงใหม่ในอดีต
ว่าเขาอยู่กันมาอย่างไรเรียบง่ายแล้วก็สวยงามจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
โดยเฉพาะเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้า
รวมทั้งสิ้นระยะทางยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรด้วยกัน
ซึ่งการจัดกิจกรรมปั่นสองล้อปอดเจียงใหม่นั้นก็สามารถปั่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้หมดเลย
ไม่ต้องเป็นนักปั่นมืออาชีพก็ร่วมปั่นได้นะครับไม่ได้มีการแข่งขันแค่มาร่วมกันจัดกิจกรรมเฉยๆนะครับ
โดยทางมูลนิธิจะนำเงินรายได้ไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เวชพันธุ์อุปกรณ์กีฬาเพื่อนำไปใช้ในโครงการหมอนน้ำเงินขาวช่วยชาวบ้าน
ที่ออกไปให้บริการส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชน
ในพื้นที่ห่างไกลที่เป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ในพื้นที่ห่างไกลโรงพยาบาลทุกสามเดือน
หรือว่าปีละสี่ครั้งด้วยกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นงานบุญอนุโมทนาบุญด้วยเนาะ